คุณผู้ชมครับเมื่อวานนี้นะครับ
คือกรกตเนี่ยเขาก็ได้บอกออกมา
บอกออกมาบอกว่านะได้ส่งเรื่องให้สารรัฐธรรมนูลแล้วนะ

กรณีหุ้นไอทีวีของนายพิธาริมเจริญรัฐนี่แหละ
คือก่อนจะโหวตวันเดียวครับคุณผู้ชม
ก่อนจะบวชวันเดียวส่งสารแล้วนะ
ขอให้สารรัฐธรรมนูญวินิจฉัยชี้ขาดคุณสมบัติการเป็นสสของนายพิธาครับ

เป็นรายงานจากที่ประชุมคณะกรรมการการเลือกตั้งนะครับ

เรื่องการตรวจสอบคุณสมบัติการเป็นสสของนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์กรณีถือครองหุ้นไอทีวี
กรกฐห้าคนเนี่ยเห็นตรงกันเห็นตรงกันไว้ยังไงนะครับ
ไอทีวีประกอบกิจการเป็นสื่อ หากมีการถือหุ้นก็จะเข้าข่ายขัดคุณสมบัติ
การเป็นสอสอผมเคยนำเรียนคุณผู้ชมแล้วผมเคยนำเรียนดอมแล้วน้ำแข็งแล้ว
บอกว่าถ้าตีตามตัวบทถามแบบกำปั้นทุบดิน ไอทีวีเป็นสื่อไหมต้องตอบว่า
เป็น แต่ถามว่าไอทีวียังทำกิจการอยู่ไหม เป็น
ไม่ทำเขาไม่ทำมาตั้งนานแล้ว ถ้าคนทั่วไปจะตอบแบบนี้
แต่ถ้าตีตามตัวบทเป็นสื่อไหมกรกตห้าคนบอกเป็น
จึงจำเป็นต้องส่งเรื่องให้สารรัฐธรรมนูญวินิจฉัยชี้ขาด

เห็นใจเรื่องอะไรอะเห็นใจกรกตหน่อยได้ไหม
ถ้ากรกตไม่ส่งสารรัฐธรรมนูลเมื่อวานนี้เนี่ย
ก่อนรัฐสภาจะโหวตนายกรัฐมนตรีน่ะ
พวกผมพวกผมคือกรกตนะพวกผมเนี่ยอาจจะเข้าข่าย
ละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ตามมาตราหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดไงที่คุณกลัวกันน่ะ
ที่คุณเคยได้ยินละเว้นการปฏิบัติหน้าที่นั่นน่ะเห็นใจผมหน่อยได้ไหม
ผมเลยลงมติสี่ต่อหนึ่งเอ้าสี่ต่อหนึ่งแยกยังไงนะบอกห้าคน
อิทธิพรบุญประคองครับประธานกกต สอง ธิติเชษฐ์นุชนาธ
สันทัศน์สิริอนันต์ภัยบูล สี่ นายเลิศวิโรธโกวัฒนะ
คนนี้เห็นว่ายังไงสี่คนนี้บอกว่าส่งสารรัฐมนูลถูกต้องที่สุดแล้ว
แต่มีหนึ่งเสียงขวามือ คุณประกรณ์มหันนบ นะครับ คุณประกรณ์แสดงความกังวล แสดงความกังวล อืม
และให้ความเห็นต่อที่ประชุมบอกว่ามันอาจจะถูกมวลชนมองว่า
การกระทำของกรกตนั้นไม่เหมาะสมที่จะส่งสารให้ สารรัฐธรรมนูญวินิจฉัย
ในห่วงเวลานี้ ควรไหม คุณประกรณ์บอกควรไหมในที่ประชุม
ว่านายพิธานั้นเนี่ยยังเป็นเจ้าของหุ้นจริงหรือไม่
นะครับให้ชัดเจนกันไปเลยนะครับ

ก็มีการทักท้วงกันแล้วแต่เสียงแพ้
นี่ไงคือคุณประกอบไม่เห็นด้วยเสียงเดียว

ก่อนหน้านี้ที่บอกว่ามีเจ็ด สองคนอายุครบเจ็ดสิบแล้วนะคะ
คนหนึ่งก็คือคุณชัดชัยจันทรายศรี
แล้วก็อีกคนนึงคือคุณธวัชชัยเทิดเผ่าไทยนั่นเองนะคะ
นี่ก็เลยกลายเป็นมติที่ออกมาเมื่อวานนี้
แล้วคุณผู้ชมมันมีภาพตอนบ่ายนะ
บ่ายเนี่ยตอนที่รองเลขาธิการกกตแล้วก็เจ้าหน้าที่เนี่ย
หอบใช้คำว่าหอบเลยค่ะหอบเอาสามลังอะมันเป็นหลักฐานเนี่ยแบบนี้ค่ะ

เอาแฟ้มนี้ทั้งหมดที่หอบมาเนี่ยเพื่อที่จะมายื่นต่อสารรัฐธรรมนูล
ให้วินิจฉัยกรณีสมาชิกภาพของคุณพิธาเนี่ยแหละค่ะ
ก็ผ่านไปสี่ชั่วโมงปรากฏว่าสารรัฐธรรมนูล
บอกว่าสารรัฐธรรมนูลได้รับคำร้องในทางธุรการแล้ว
เพื่อวินิจฉัยสมาชิกภาพสอสอของนายพิธา
จากนี้เนี่ยจะมีการนำคำร้องเสนอต่อสารรัฐธรรมนูล
เพื่อพิจารณาตามพรบประกอบรัฐธรรมนูล
ว่าด้วยวิธีพิจารณาของสารรัฐธรรมนูลต่อไป

หลังจากนี้เดี๋ยวศาลก็จะพิจารณา
แหล่งข่าวจากตุลาการศาลรัฐธรรมนูญบอกแบบนี้นะคะ

ยังไม่สามารถนำเรื่องเข้าที่ประชุมได้แบบทันทีเลยอะ

เขาจะมีการประชุมกันทุกวันพุธ
ก็คือเมื่อวานก็วันพุธถูกไหม ครับ
จะมีการต้องส่งคือคือเขาบอกว่า

เพราะว่าจะต้องส่งให้กับคณะทำงานชุดเล็ก
พิจารณาก่อนว่าจะรับหรือว่าไม่รับคำร้อง

ถึงจะส่งความเห็นไปยังคณะตุลาการสารรัฐธรรมนูล
ก็เลยคิดว่าไม่น่าจะใช่วันพุธที่ผ่านมาแน่นอน
ก็คิดว่ามันต้องเป็นอาทิตย์ถัดไป
เป็นอาทิตย์ถัดไปถ้าปฏิทินการเมือง
คุณผู้ชมจำได้ใช่ไหมวันนี้เราโหวตนายก
ถ้ารอบนี้ได้ไม่ได้หรือยังไงก็แล้วแต่
ครั้งที่สองจะตรงกับสิบเก้ากรกฎาคม
กรกฎาคมวันพุธ พี่เบิร์ตมีความเป็นไปได้สูงมาก วันอะไร ตรงตรงเป๊ะ เออ
ที่เช้าวันพุธนั้นศาลรัฐธรรมนูญจะมีการประชุม
แล้วจะมีคำสั่งอะไรออกมาไหม

แล้วนอกจากสารรัฐธรรมนูลจะรับคำร้องทางธุรการ

เรื่องสำคัญที่ศาลรัฐธรรมนูญได้มีการพิจารณาแล้ว
ก็คือคำร้องของนายธีรยุทธ์สุวรรณเกษร
อดีตทนายความ พุทธอิสระ
ขอให้สารรัฐธรรมนูญวินิจฉัยเรื่องการกระทำของ

อันนี้กรณีมาตราหนึ่งร้อยสิบสองคุณผู้ชมต้องแยกประเด็นกันนะ ครับ

แต่ที่สารรัฐธรรมนูลพิจารณาแล้วเนี่ย
คือเรื่องของนายพิธาและพักก้าวไกล

เป็นการใช้สิทธิหรือเสรีภาพ
เพื่อล้มล้างการปกครองระบอบประชาธิปไตย
มีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขหรือไม่
ซึ่งตรงนี้สารได้พิจารณาคำร้อง

แล้วก็ให้ผู้ถูกร้องทั้งสองก็คือ

อันนี้ให้มาชี้แจงแก้ข้อกล่าวหาในสิบห้าวัน
นับตั้งแต่วันที่ได้รับสำเนาหนังสือฉบับนี้
อันนี้ร้ายแรงกว่าถือหุ้นสื่ออีกใช่ไหม
อืมก็เอาโทษไหม

ทั้งยวงของพี่เบิร์ตที่ว่าคือยุบพัก
ยุบพักแล้วก็ตัดสิทธิ์ทางการเมืองสิบปี

ข่าวที่เราเสพข่าวกันในเช้าวันที่เราจะโหวตนายก
โอ้โหนี่เทียบเท่ากับตอนอนาคตใหม่โดนเลยนะ

ยุบพักแล้วก็ตัดสิทธิทางการเมืองสิบปีนะคุณผู้ชม